ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกัน
แล้วก็ทางญาติของ น้องที่เสียชีวิต
เขาก็โพสต์เรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกัน
น้องผู้หญิงคนนี้นะครับ เสียชีวิตแล้วนะครับ
ซึ่งผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยได้บอกเล่าเรื่องราวของน้องสาวของเขา
นะครับก็คือผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบห้าปี บอกว่าน้องสาวของเขาเนี่ยมีอาการปวด
หัวเหมือนปวดไมเกรนอะนะ แต่ทีนี้ไม่ยอมไปหาหมอฮะ
คือซื้อยามากินเองซื้อยามากินเองต่อเนื่องกันเป็นเวลาปีกว่านะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตลงอันนี้จากข้อมูลของผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่โพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าน้องปวดหัวบ่อยเหมือนไมเกรนซื้อยามากินเอง
ไม่ได้ไปหาหมอกินต่อเนื่องมาปีกว่า
จนมาถึงช่วงหลังน้องก็เริ่มป่วยบ่อยปวดเนื้อปวดตัวเป็นผื่นแพ้ด้วย
เหตุการณ์มันมาเริ่มต้นจากศุกร์ที่สองสิงหาคมนะครับช่วงที่หนัก
น้องปวดหัวปวดตัวอาเจียนจนเป็นลม
พี่ที่เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าก็พาน้องไปหาหมอ
มีการเจาะตรวจเลือดนะครับพบว่าความดันต่ำ
หมอยังบอกว่าที่ปวดหัวเยอะอาจจะมาจากยาที่ซื้อมากินเองก็ได้

ก็นัดว่าเดี๋ยวมาหาหมอทางด้านเฉพาะทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นช่วงเช้ามืดนะครับตีสี่ของวันที่สามสิงหาคมนะครับ
เจียนทั้งคืนจะวูบด้วย ตลอดอีกวันทั้งวันของวันที่สามสิงหาคม
ก็มีอาการหนัก จนตีสี่เข้าสู่เช้ามืดสี่สิงหาคม
ทีนี้น้องบอกว่าเริ่มไม่ไหวเริ่มแย่แล้ว
พาไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะฮะโรงพยาบาลพนัสนิคมที่ชลบุรีนะครับ น้องก็มีอาการเหมือนเดิมไม่ดีขึ้นนะครับที่สุดแล้วต้องย้ายไปโรงพยาบาลชลบุรีนะครับแล้วก็ถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินช็อกหมดสตินะครับ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจช็อตไฟฟ้าช่วยอีกสามรอบ
แล้วชีพจรก็ช้าลงสุดท้ายแล้วก็ไม่ตอบสนองอะไรเสียชีวิต
ระบุว่าสาเหตุเบื้องต้นเป็นเพราะน้องช็อกด้วยโรคหัวใจ
หรืออาจจะช็อกด้วยตัวยาที่ได้รับมาสะสมมาตลอดปีกว่า

ฟังแล้วคนบอก ตกใจ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเหลือเกินเกี่ยวกับ ค่ะ
การซื้อยามาทานเองใช่อันนี้ทางญาติเขายินดีเปิดเผยข้อมูลนะครับ
วันนี้เราตามเรื่องนี้ให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ไปที่สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องคนนี้นะครับ
อยู่ที่วัดทุ่งขวางอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปพบกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวจิดาพาพรงามอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
แต่งงานมีลูกแล้วสองคนคนโตอายุห้าขวบคนเล็กอายุสองขวบนะครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ลูกสาวปกติร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวนะครับ
แต่ระยะหลังเนี่ยสักหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ปวดหัวแล้วก็ซื้อยามาทานเอง
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าประมาณหกเดือนนะฮะ
ซื้อยามาจากร้านยาในตลาดแถวพนัฐนิคมนั่นแหละ
ก็ปกติที่ลูกสาวบอกคือจะใช้ช่วงที่มีประจำเดือนเท่านั้นนะ
ช่วงปวดหัวจนสองสิงหาคมเข้าโรงพยาบาลนะครับ
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ชนบุรีเพราะปวดหัวหนัก
อาการก็ดูเหมือนดีขึ้นกลับมาอยู่บ้าน
แต่สี่สิงหาคมต้องไปโรงพยาบาลพนัฐนิคมนะฮะแล้วก็ถูกส่งต่อโรงพยาบาลชนบุรี
แค่จากบ่ายไปเย็นที่ส่งต่อกันเนี่ยนะแล้วอาการก็สุดหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตเลย
แต่ทางครอบครัวเขาก็ไม่ได้ติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เพียงแต่ว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับการซื้อยามาทานเอง

ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะไม่รู้ว่าเพียงแต่ว่าก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมเขาอ้วก
แต่ที่ว่าปวดหัวเรารู้ว่าคงจะเป็นไมเกรน อ่านั่นแหละ อ๋อ เป็นในแต่ละเดือนนี่เป็นเป็นเป็นบ่อยไหมครับ ถ้าเขาเป็นเมนเขาจะเป็นบางทีบางเดือนก็ไม่
เป็นนะเออถ้าเดือนวันไหนถ้าเขาเป็น
ใช่ใช่ใช่เวลานี้ก็รู้สึกจะเป็นร้านเพศสัตว์เลยนะ

คือไปทีแรกเราก็บอกว่าหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
แล้วก็หัวใจของเขาล้มเหลว อ่านั่นแหละ
ซึ่งเราเราเราเชื่อคำให้การของหมอ
ถามว่าเชื่อไหม เราก็นะถ้าจริงๆแล้วผมก็ไม่เชื่อ
เพราะว่าถ้าล้มเหลวนะมันก็ต้องล้มเหลวมันต้องนาน
มันไม่ใช่ว่าล้มเหลวแค่วันเดียวใช่ไหม
เด็กก็ปกติ ถามว่าติดใจไหมมันก็คงจะอยู่ติดใจ
แต่เราไม่คิดดำเนินการอะไรดีกว่าสงสารลูกพอแล้ว
ก็รอผลการตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
แต่ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะคะ